รถติดจริงรถติดอะไรขนาดนั้น
และในฐานะวันนี้เป็นวันเทคโนโลยีของไทย
เราต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรา

เราจะต้องแก้ปัญหาเรื่องรถติดในประเทศไทยให้ได้โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จะบอกว่ามีสิ่งประดิษฐ์ทำแล้วทำแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ

เพราะฝนตกทีไรรถติดทุกทีเลยค่ะ
ช่วงนี้ฝนลดลงแล้วอะ
ก็ลมหนาวจากประเทศจีนมาแตะทางตอนบนของประเทศก็เลยเห็นเป็นสีเขียวๆแบบนี้

ภาคเหนือและภาคอีสานเน้นพื้นที่ยอดดอยและยอดภู
อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณที่เกิดขึ้นได้นะ
ประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส
เป็นยังไงล่ะเย็นกันแล้วล่ะเนาะ
อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
และเจ้าลมหนาวจากประเทศจีนที่เขา กดลงมาเนี่ยกดลงมาเรื่อยๆเนี่ย
ทำให้ร่องฝนก็ต่ำลงมาเรื่อยด้วยนะคะ
ตอนนี้พาดอยู่แถวตรงนี้ค่ะ
ทำให้ฝนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ประเทศไทยจะเน้นพื้นที่ภาคใต้นะจ๊ะ
เพราะว่ามีลมฝนประจำฤดูด้วยไงบวกสองทางเลยภาคใต้ฝนเยอะ
ช่วงนี้ระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดจากฝนตกสะสมค่ะส่วนฝนช่วงเช้าเช้าก็ยังไม่มีนะคะ
ฟ้าโปร่งโล่งสบายโดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนบนเห็นของประเทศเห็นไหมคะ

แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะหลังเที่ยงเป็นต้นไปประมาณบ่ายโมง
ฝนเริ่มตั้งเขาแล้วในพื้นที่ภาคตะวันออก
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคใต้ทั้งหมด
ฝนช่วงนี้นะจะตกแบบไม่ได้แรงมากนะคะ
แต่ว่าจะตกสลับเบาหนักสลับเบาไปเรื่อยจนถึงช่วงเย็นได้เลยค่ะ
ช่วงนี้ฝนภาคใต้มีคลื่นก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณสองเมตรส่วนอ่าวไทยค่ะ
ตอนบนไม่น่าห่วงเท่าไหร่ขึ้นลมสงบนะตรงนี้ที่เป็นสีขาว
แต่จุดที่เป็นตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างจุดที่มีฝนคลื่นก็อาจจะสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
ตอนเช้าเช้าอากาศเย็นช่วงบ่ายช่วงเที่ยงร้อนอะไรขนาดนั้นล่ะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงนี้แดดร้อนหน่อยนะคะ